ถึงคดีการหายตัวไปของน้องบ๊อบบี้ เด็กชายวัยเจ็ดขวบที่จังหวัดเชียงรายที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะคะน้องหายตัวจากบ้านพักตั้งแต่ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาปรากฏว่าล่าสุดนะคะผลการชนะสูตรพลิกศพอย่างไม่เป็นทางการออกมาแล้วบอกว่า อืม
น้องเนี่ยถูกทุบด้วยของแข็งอวัยวะภายในตามร่างกายเนี่ยบอบช้ำ ตอนนี้ตำรวจค่ะโดยเฉพาะผู้การอืม

โปรดติดตามต่อไป

ธรจังหวัดเชียงรายนะคะ

เบื้องต้น รองผู้การจัง

พิรุษ ตอนนี้พยายามเค้น

งส่วนอวัยวะภายใน
บอดช้ำตอนนี้สิ่งสำคัญ

พบว่าใช่หรือเปล่าแล้ว